ไปติดตามเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่สุโขทัยนะคะ

โพสต์คลิปน้องสาวของตัวเองถูกแฟนหนุ่มทำร้าย

แฟนนุ่มนี่แหละเป็นคนถ่ายเอง

แล้วก็ส่งคลิปนี้มาให้แม่ของแฟนสาวให้ดู
ซึ่งโอ้โหแม่เนี่ยรับไม่ได้แล้วครอบครัวก็รับไม่ได้
ก็เลยตัดสินใจเดินทางจากสุโขทัยค่ะ
ไปที่อุดรธานีที่ลูกสาวอยู่เพื่อรับตัวกลับบ้าน

ให้ทุกอย่าง ให้ดู ให้ดู ให้ทุกอย่าง
มันก็สร้างความชิบหาย
ดูเลยแม่ดูลูกแม่ตาย ดู
มันอยากกินเหล้ามากดูแม่มันอยากกินเหล้ามาก

เออซดไปซดไป

โกยเข้าไปก็เลียไป
เนี่ยกูจะถ่ายลงเฟสโชว์เลยมึงเป็นยังไง
ให้รู้ว่ากูแบกรับอะไรอยู่
กูอโหสิให้มึงทำกับกูแต่ละอย่าง
กูไม่อยากเจอกับมึงชาติหน้าอีก คือเป็นคลิปที่

แม่ได้ดูว่าโอ้โหลูกสาวถูกกระทำเหมือนไม่ใช่คนอะ
ค่ะ ทีมข่าวเรานะคะรีบติดต่อไปที่หญิงสาวที่อยู่ในคลิป
เพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยว่าเฮ้ยมันเป็นมายังไง
มันเกิดอะไรกันขึ้นตอนแรกที่โทรไปเธอบอกว่าตอนเนี้ย
ครอบครัวมารับเธอจากบ้านแฟนนุ่มที่สุโขทัย
จะได้คุยกันต่อหน้านะคะ ทีมข่าวเราก็ไปตามนัดค่ะ
ก็ไปเจอกับผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนี้เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คบกับแฟนที่เป็นผู้ชายที่ถ่ายคลิปเนี่ยมาปีกว่าแล้ว
เมื่อก่อนทำงานด้วยกันอยู่ที่สมุทรปราการ
ถูกแฟนหนุ่มคนนี้ทำร้ายร่างกายมาตลอดเลย
จนกระทั่งมันเกิดสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าระบาด

นุ่มตกงานก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านกับเธอเนี่ยที่จังหวัดสุโขทัยมาด้วยกัน
เธอบอกว่าจากสมุทรปราการย้ายมาสุโขทัยก็แล้ว

ตบทั้งตีชกต่อยเอาด้ามไม้กว่าตีที่ตัว
เอามีดจี้คอจนเธอบาดเจ็บ
เธอบอกว่าทุกครั้งที่แฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายเนี่ย

แฟนนุ่มไปเสพยาไอซ์มา
เสพปุ๊บกลับมาก็เอาละค่ะ

ไม่ต่อยก็เอาไม้กวาดฟาดแบบนี้ค่ะ

ก็เลยเนี่ยค่ะออกมาเป็นสองคลิปนี้

แล้วก็เอาเหล้าเทลงพื้นบังคับให้เธอเลีย

แล้วผู้ชายก็เอามือถือถ่ายคลิปแบบนี้ส่งไปให้แม่
แต่ขังเธอไว้ในห้องไม่ให้ออกไปไหนเลย
ทีมข่าวก็ถามคำถามที่เชื่อว่า
คุณผู้ชมหลายคนถามอยู่ในใจเหมือนกันว่า

โดนทำร้ายร่างกายตลอดเวลาแบบนี้

คำตอบก็เป็นคำตอบที่หลายคนคาดการณ์ไว้ค่ะ

แล้วก็อยากฝากเตือนผู้หญิงทุกคนที่อาจจะต้องผ่านเข้ามา
ในชีวิตของผู้ชายคนนี้ว่า

ให้ดูดีว่าคนคนนี้เป็นคนแบบไหน

อัดคลิปลงส่งไปให้พ่อกับแม่ดู

แล้วทีนี้เขาบอกว่าให้พ่อให้แม่น่ะมารับ

เขาให้เลียเหล้ากินกับพื้น
เราทำไหมครับทำแล้วถ้าไม่ทำล่ะครับ ถ้าไม่ทำ

กระทืบตรงหน้าอก เราก็ล้มลงแล้วเขาก็กระทืบซ้ำซ้ำซ้ำ
อยู่เฉยเขาก็จะเขาก็เอามีดมาจี้คอจนกว่าเขาจะพอใจเขาค่อยจะปล่อย
ก็ฝากถึงผู้หญิงทุกคนก็ขอให้แบบดูผู้ชายก็ดูให้ดีนะคะ

ทีมข่าวเรายังได้คุยกับคุณแม่ของผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
แม่ก็บอกว่าแม่เป็นคนได้รับคลิปเองกับมือเลย
เพราะว่าแฟนส่งมาแล้วก็บอกว่าให้มารับลูกสาวกลับบ้านด้วย
ตอนนั้นแม่ก็ตกใจมากนะเห็นคลิปแม่ก็พยายามใช้คำพูดดี
เพราะกลัวว่าลูกสาวจะถูกทำร้ายร่างกายอีก
พอไปถึงที่ห้องก็เจอผู้ชายนะก็ถาม
ว่าทำไมถึงทำกับลูกแม่แบบนี้
ฝ่ายชายเขาก็ไม่ตอบอะไรเลยค่ะ

ก็พูดกับพ่อว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ
มันยังไงเรารับไม่ได้นะ

แต่ก่อนรู้จักแต่ว่าเขาตีเขาทำร้าย

เพราะว่าถ้าเราพูดอะไรรุนแรงไป
เขาก็กลัวเขาทำร้ายดีกว่านี้นะ
ทีมข่าวเรายังเดินทางไปที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ

เราคุยกับฝ่ายหญิงไปแล้วก็อยากไปคุยกับฝ่ายชายบ้าง

พ่อแม่ก็บอกว่าเออลูกชายอยู่บนบ้าน
ทีมข่าวเราก็บอกว่าขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
ฝ่ายพ่อก็พยายามบอกทีมข่าวนะคะ

ทีมข่าวเราก็เตื้อแล้วก็อยากฟังความสองข้างจริงจริงอะ
ก็เลยไปคุยกับคุณแม่ของฝ่ายชายค่ะ

สองคนนี้ทะเลาะกันประจำ
แล้วลูกแม่ก็ไม่ได้ขังผู้หญิงไว้นะ

ซึ่งเบื้องต้นตำรวจสพคิริมาตร

ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ
อยากให้เบิร์ตชี้แจงอะไรแบบนี้ว่า ว่าไปไปซ้อมแล้วไปทำร้ายร่างกายแล้วก็คือไป เอ่อไป เท เท เทเหล้าให้เลีย พื้นอะไร อ่า ไม่ต้องเลย ไม่มีแล้ว ตำรวจ ตำรวจเขา ลงบันทึกประจำ วันไปหมดแล้วนะ แป๊บเดียวมัน ทะเลาะกันมันไป ตีกันมันก็ดีกันอยู่ด้วยกันธรรมดาเนี่ ยไม่ต้องยุ่ง เราได้
พูดคุยกับทางฝั่งฝั่งฝั่งนู้น คุยหมดแล้วเสร็จสิ้นหมดแล้วเขานั่นหมดแล้ว อืม เขาก็รับลูกของเขาไปแล้ว จบแล้ว อืม โอเค โอเคครับแม่โอเคโอเคขอบคุณครับ อะไรล่ะ